ร้องได้ให้ล้าน

ห้องนอนของคนจนจน
จะมีใครสน
คนจนอย่างเรา

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
สายันสัญญาห้องนอนคนจนนั่นเองนะครับ

ยังไงคะ

หมื่นนี่ข้ามเขาไปหลายลูกเลยนะครับไม่ต้องขึ้นเขาอีกหลาย สิบลูกยังไม่ได้เลยนะฮะ สิบลูกยังไม่ได้เลย เงินหมื่นนึงนี่ทำอะไรได้มั่งพี่ตุ้ม
สำหรับป้าน่ะมันมีราคา
ป้าได้วันละสองร้อยสามร้อยกินไปวัน

รู้สึกยังไง นานหรือยังที่เราไม่เคยหาเงินได้เลยหมื่นหนึ่งพี่ป้า เสียใจครับ โอ้โหนานครับ ได้ทีทิ้ง
สองร้อยสามร้อย สองร้อยสามร้อยนะครับ

แล้วเป็นสองร้อยสามร้อยที่มันยากลำบากเหลือเกิน
ต้องขึ้นเขาลงเขาก็เป็นตึกสิบชั้น
เห็นทีมงานบอกว่าแผลเนี่ยยังเป็นน้องอยู่ล่ะ

บางทีมันอักเสบ อ๋อด้วยความที่เราไม่ได้พัก
คือร่างกายตอนนี้มันผิดส่วนไปหมด ผิดส่วน
แล้วเราไป ขึ้นเขา มันก็เลยเสียดสี เป็นหนอง ไป ขึ้นเขาแล้ว ตรงไหนคะที่เป็นหนอง
ด้านนี้ที่เขาผ่าตัด ที่ผ่า มันไม่หายเพราะว่า มันไม่สมาน คือไม่หายสักที มันไม่สมาน นั่นแหละ
แต่ว่าเราก็หยุดไม่ได้ต้องหากิน ต้องหากิน
ยังเป็นหนองออกมาอยู่เรื่อย แล้วเคยไปหาหมอไหมฮะ มีเรื่อยครับ
เคยไป บอกว่ากลิ่นสีรถที่มันเหยียบเรา ที่หมอทำมันมันไม่ค่อยสะอาดนะ หมอบอกว่า
คือมันมีเศษสี ที่ที่ติดอยู่ในแผลแล้วล้างไม่หมดล้างไม่สะอาดก็เลยติดเชื้อ
ตอนนั้นเขาอาจจะต้องรีบเย็บรีบอะไรช่วยชีวิตคุณเป้า

ทีนี้เมียอีกเห็นกันชัดอยู่นะคะว่าคอใหญ่มากเลย
เมียพี่ไม่สบายเป็นอะไรคะพี่?
เป็นไทรอยด์ครับ ไทรอยด์แบบไม่มีพิษ แต่พวกนี้จะบวม

บวมมากี่ปีแล้ว บวมมา สี่ห้าปีแล้วค่ะ
ค่อยบวมค่อยโตขึ้นบวมขึ้น

มันมีผลอะไรกับหลอดลมเราไหมคะ
หมอก็บอกว่าถ้าใหญ่มากมันก็จะทับหลอดลมแบบหายใจไม่ออก

เคยไปถามหมอไหมคะว่าวิธีรักษาทำยังไงได้มั่ง
ก็ผ่าตัดแต่ว่ามันจะเสียงไม่มีหมอบอก
เคยตีราคาไว้ไหมคะว่าผ่าตัดแบบดีเนี่ยที่จะทำให้ ไม่ไม่เสี่ยงต่อการเสี่ยงหายเนี่ย
ก็คงจะหลายหมื่นนะห้าหกหมื่นได้

หมื่นสำหรับครอบครัวของป้าตุ้มเนี่ย
ไม่ได้

ให้ตามาสู้ชีวิตเผื่อจะได้
คอที่บวมเนี่ยส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างคะ
บางทีก็เหนื่อยค่ะทำงานหนักขึ้นเขามาก

จะหอบแบบ หอบอย่างนี้
สมมุติว่าได้เงินไปก้อนหนึ่ง
มันเป็นเงินที่พออาจจะรักษาได้แค่คนเดียว

คุณเป้าจะคิดว่าจะรักษาใคร

เผื่อเราจะแข็งแรงหาเงินได้มากกว่านี้

ความรัก ของคนสองคน
เราถามเมื่อกี้นี้ว่าจะรักษาใครก่อน
ต่างคนก็ต่างอยากให้รักษากันก่อน

ตุ้มรักรักสามีคนนี้ขนาดไหนคะ

ให้หมอตรวจควักออกก่อนมันเป็นหนองมันไม่หายอะ

บอกไม่ได้ค่ะที่สุดเนี่ย

รักขนาดไหนบอกกันให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ

สิ่งที่ดีมากที่เป๊กเห็นในคู่ของพี่คือถึงจะยากจนสุขภาพไม่ดีร่างกายไม่พร้อม
แต่สิ่งหนึ่งที่หนูแล้วก็คุณผู้ชมได้เห็นก็คือว่าความรักที่แข็งแรงและมั่นคงมากค่ะกับคู่ของพี่ นะคะ
ได้เป็นตัวอย่าง ขอบคุณคุณตุ้มนะครับ เป็นตัวอย่างให้กับ คู่ชีวิตหลายคู่นะครับ
ความยากดีมีจนมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่มันเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากกว่านะครับ
ถึงจะจนถึงจะรวยก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขได้
ตอนนี้คุณเป้า มีแล้วแน่นะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับอยู่ในกระเป๋า
มาถึงกันเพลงที่สองเพลงนี้ มีมูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว
มาฟังกันก่อนนะครับว่าเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนี้มันจะเป็นเพลงอะไรยากง่ายแค่ไหน

ว่ายากไหมก็จะยากเหมือนกันหน่อยแต่ ก็จะพยายามจะร้องให้ได้
ถ้าเทียบกับเพลงที่แล้วเพลงนี้ยากกว่าหน่อย

ยังไม่ได้ใช้เลยตัดสินใจให้ดีแต่ตอนนี้ตัดสินใจก่อน

ว่าจะสู้หรือหยุด
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองคุณเป้าครับ
คุณเป้าจะสู้หรือจะหยุดครับ

เป้าครับสู้หรือหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณเป้าใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ
ตอนนี้ตัดสินใจจะสู้โดยไร้ตัวช่วย
เป้าต้องไปด้วยความระมัดระวัง

หนูรู้ว่ากำลังใจสำคัญ

ตะโกนดังว่ารักแค่ไหน

ตาเป้าก็อย่าทำให้ผิดหวังนะ

ครับผมพร้อมนะครับคุณเป้าสำหรับสองหมื่นบาท
เพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ
เซลล์ค่ะ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
ขอไปเกินกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไม น้อยใหญ่ไม่มา
ไม่เคยผิดนัดไม่เคยผลัดเวลา
นัดไว้ไม่มาพี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน
คอยเสียจนค่อนวาน
ไม่เคยคอยหนาอย่างนี้เลยนอ
พูดเองใช่ไหม เก็บลำไย ให้พี่รอ
มดแดงกัดคอ มารอคนสวยช่วย
เก็บลำไย ลำไยดีของพี่นี้พันกะโล
ใครได้กินเหมือนมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวลลุง

ยกนิ้วหาย กินไปเก็บไป
สนุกจะตายนวลเอ๋ย ได้รับ การ
รับจากคุณผู้ชมในห้องส่งอย่างสนั่นหวั่นไหวทีเดียว
ตื่นเต้นเหลือใจเหลือเกินนะคะ
คอยนวลในสวนลำใหญ่ พี่เป้า ครับ
สมูทไปหมดหรือว่ามีจุดตรงไหนไหมคะที่รู้สึกไม่มั่นใจ
ช่วงสุดท้ายเป็นห่วงของหัว หัวขึ้นท่อนแรกท่อนท่อนจะจบ
กลัวคำผิด หวัดเสียวตรงนั้นในใจเราหวัดเสียวอยู่ กลัวคำผิด ใช่ใช่
สำหรับเพลงที่สองนะครับ คุณเป้าร้องไปแล้วนะครับ
แข่งขันของเราคุณเป้าร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท คุณเป้า ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต